เหตุการณ์ที่เราจะได้เอ่ยถึงเรื่องของสภาพอากาศและฟ้าฝน
ที่โคราชคือตอนนี้ชาวบ้านเขาแตกตื่น
เพราะว่าอ่างเก็บน้ำน้ำมันเยอะเหลือเกิน
น้ำมันแทบล้นแล้วแล้วก็ชาวบ้านกลัวนะฮะ
กลัวว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้จะแตก

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โคราชแห่งนี้นะครับ
เพราะนี่แหละฮะในพื้นที่โคราชเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมดูสิฮะสภาพมันเป็นยังไง
โอ้นี่เห็นมานะคือแบ่งแทบจะไม่ออกว่า

นี่คืออ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างค่ะ
อยู่ที่อำเภอโนนไทยที่นครราชศรีมานะคะ
มวลน้ำที่มันล้นบริเวณเหนือ บริเวณเหนือตามแนวถนนสันกั้นน้ำเนี่ยนะคะ
เห็นแบบนี้นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ลักษณะครั้งแรกเลยนะ

อ่างเก็บน้ำขนาดกลางเนี่ยมักจะเจอปัญหาภัยแล้ง
สภาพมันแห้งขอดยาวนานมาประมาณสักยี่สิบกว่าปี
แต่ดูสภาพสำหรับวันนี้สิคุณนะทีมข่าวของเราก็บินโดรนขึ้นไปแบบนี้นะครับ
ก็เห็นว่าตรงกลางมันคือถนนนะคุณ
ยังพอจะกั้นน้ำไว้ได้อยู่นะครับ
แต่ถ้าน้ำสูงกว่านี้มันท่วมถนนแน่นอน
แล้วก็เข้าสู่ชุมชนแน่นอนนะครับ
คือชาวบ้านบอกแบบนี้ช่วงนี้โอ้โหฝนตกหนักเหลือเกิน
ตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่วันศุกร์ที่สามกันยายนที่ผ่านมา

ทำให้มีมวลน้ำจำนวนมากจากพื้นที่อำเภอเทพารักษ์

ไหลมารวมกันที่อ่างลำเชียงไกรตอนล่าง
ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
ระดับน้ำก็เต็มความจุทั้งหมดของอ่างเก็บน้ำแล้ว
วัดปริมาณน้ำได้ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร
ตอนนี้ทางชมประธานวางแผนการประบายน้ำออก
เฉลี่ย สิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือวันละ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับ
เพื่อรับมือกับมวลน้ำของด้านบนที่อาจจะไหลลงมาเต็มอ่างอย่างต่อเนื่องด้วย
แต่ทีนี้คือการระบายมันต้องระวังระวังพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่ทางใต้ด้วยนะคุณนะ
พื้นที่ปลายน้ำเนี่ยนะฮะอาจจะโดนรับน้ำแบบนี้เต็มเหมือนกันนะครับ
นอกจากนี้นะฮะมวลน้ำยังทะลัก ไหลเอ่อล้นถนนทางเชื่อมหมู่บ้าน
กุฎเวียนบ้านกระดานที่ตำบลบันลังอำเภอโนนไทย
ชาวบ้านก็ต้องขับรถแล้วก็ขับรถจักรยานยนต์
ด้วยความระมัดระวังนะฮะแต่ชาวบ้านบางคนบอกโอ้โหน้ำมาแบบนี้นี่
ปลามันก็มาด้วยนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงในการจับปลา

โดยจากสถานการณ์น้ำล้นอ่างเก็บดังกล่าวนะครับส่งผลให้พื้นที่รุ่มต่ำท้ายอ่าง
อำเภอโนนไทยอำเภอเมืองและอำเภอโนนสูง
จะได้รับผลกระทบจากน้ำที่ถูกปล่อยออกมานะครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาตอนนี้
ได้มีการสั่งการแล้วก็แจ้งเตือนชาวบ้าน

เข้าไปช่วยเหลือดูแลชาวบ้านอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ